ใบไม้นี่แหละเป็นโอกาส ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้เขาทำอย่างไรไปดูฮะยังไง
นี่โชว์ให้ดู เสื้อผ้าผลิตภัณฑ์ต่างๆลายใบไม้ เฮ้ย เฮ้ย
จริงสวยด้วยนะ พาไปที่นี่ฮะเรือนจำกลางจังหวัดระยอง ค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าโอ้โหของดีทั้งนั้นเลยล่ะครับ
คือทางเรือนจำเนี่ยเขาได้เชิญวิทยากรมาให้ความรู้
และผ้าพิมพ์ลายใบไม้ให้กับผู้ต้องขัง
สร้างงานสร้างอาชีพไงพ้นโทษแล้วจะได้มีอาชีพ
ได้มีวิชามีความรู้ติดตัวจะได้ไม่หวนกลับไปทำผิด
จะได้กลับไปทำอาชีพสุจริตกันนี่ฮะเขานำผ้าที่พิมพ์
ลายด้วยลวดลายใบไม้ที่เก๋ไก่มากนะ
ไปตัดเป็นกระเป๋าบ้างหมวกบ้างเสื้อผ้าบ้าง

แต่วิธีการทำมันก็มีขั้นตอนของมันอยู่
นี่คือใบไม้ที่ผมบอกแล้วมันเป็นวัสดุที่หาได้ง่าย
ตามธรรมชาติทั่วไปไอ้ที่ล่วงก็ได้

คือทางเรือนจำเขาบอกว่า
นี่การทำแบบนี้เพื่อให้โอกาสเหล่าบรรดาผู้ต้องขังนะ
แล้วเผลอมีรายได้กันได้ด้วยนะ
เผลอมีรายได้ตั้งแต่อยู่ในเรือนจำหรือเปล่า

แต่เขาบอกว่าเปิดให้ผู้ที่อยากจะซื้อ
หรือคนที่มาเยี่ยมผู้ต้องขังเนี่ย

ไปถามผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดระยองนะครับ

โครงการอบรมทำผ้าหมักโครนและผ้าพิมพ์ลายใบไม้

เพื่อให้นำไปประกอบอาชีพหลังพ้นโทษนั่นเอง
แล้วเขาบอกว่าตลาดมันไม่ใช่แค่เฉพาะในเมืองไทย

เขากว้านซื้อกลับบ้านเลยนะ

ที่นักโทษผู้ต้องขังแบบว่าพ้นโทษออกมาจะได้มีอาชีพ